แม่บนนี้มันช่างมีความสุข
อบตมหาสนุกอาทิตย์นี้
เรามีนัดกับพี่แจ็คเชิญยิ้มณดินแดนเมืองช้าง
ที่อบตกระโพจังหวัดสุรินทร์

มาพบกับความสามารถมากมายของน้องช้างแบบนี้
ช้างเปิดขวดไม่มีทางหรอก
และเกมที่คนจะต้องผนึกกำลังกันกับช้าง
ช้างมาเอาช้างมา
อาทิตย์นี้สี่โมงเย็นห้ามพลาดเชียวนะจะบอกให้